เรื่องที่เกริ่นไปเมื่อสักครู่นี้ที่เป็นปัญหากันที่ชาวบ้านเดือดร้อนบอกว่า
ไม่มีทางกลับรถในหมู่บ้านเนื่องจากมีคนไปทำหลังคาแล้วก็ยึดพื้นที่ตรงนั้นนะคะ
ล่าสุดวันนี้ทางภูมิกับสพเมืองฉะเชิงเศร้า
ก็ทำหน้าที่เป็นคนกลางในการเจรจานะคะเรื่องราวจบลงด้วยดีค่ะ
อดีตดาบตำรวจนายนี้ก็ยอมรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างที่ไปกีดขวางทางเรียบร้อยแล้วนะคะ
ความคืบหน้าเรื่องนี้ค่ะเป็นกรณีที่ชาวบ้าน
หมู่บ้านนรมิตรหนึ่งที่ฉะเชิงเซาเนี่ยบอกว่าได้รับความเดือดร้อนนะคะ
เพราะว่าในเปี๊ยกซึ่งเป็นอดีตดาบตำรวจเนี่ย
ไปใช้พื้นที่สาธารณะข้างบ้านเอาไปสร้างหลังคาเอากระถางต้นไม้ไปวาง
แล้วทำที่จอดรถแล้วก็ไม่ยอมให้ใครเอาไปใช้เนี่ย
จะเป็นลักษณะแบบนี้คุณผู้ชมนะคะ
ล้ำที่จอดรถถาวรแล้วชาวบ้านก็เคยถูกอดีตดาบตำรวจรายนี้
เอาปืนมาข่มขู่ด้วยก็เลยไปร้องทุกหน่วยงานนะคะ
ทั้งอบตศูนย์ดำรงธรรมฉะเชิงเซาและสพเมืองฉะเชิงเซา
แต่ก็ไม่ได้รับการแก้ไขชาวบ้านก็เลยไม่รู้จะทำยังไง
เลือกที่จะติดประกาศขายบ้านแล้วห้าหลังด้วยกันนะคะ
ก็เขาบอกไม่อยากอยู่ในความเสี่ยงแบบนี้
แล้วก็เวลากลับรถอะไรก็ลำบากนะคะ
มีคนป่วยรถพยาบาลก็ไม่สามารถกลับรถได้
ก็ต้องไปปลุกนะคะดึกก็ต้องไปปลุกนะคะ
ซึ่งอดีตดาบตำรวจรายนี้ก็มักจะพูดจาข่มขู่
อ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐทำอะไรเขาไม่ได้นะคะ
ซึ่งในเปี๊ยกเนี่ยนะคะออกมายืนยันบอกว่า
ซื้อบ้านหลังนี้ราคาหกแสนตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อย
ซึ่งเป็นการซื้อรวมพื้นที่ใช้สอยข้างบ้านแล้วก็ซอยตรงข้ามด้วย

แต่ยืนยันว่าไม่เคยห้ามชาวบ้านใช้แล้วก็ไม่เคยคิดยิงด้วย
เบื้องต้นตำรวจเชิญในเปี๊ยกไปสอบปากคำที่สพเมืองฉะเชิงเซา

สอบปากคำเบื้องต้นเมื่อคืนนี้ก็ได้ปล่อยตัวในเปี๊ยกกลับบ้านไปแล้วนะคะ

พันธุ์ตำรวจเอกสาธิตมิตรรักผู้กำกับสพเมืองฉะเชิงเซา

เชิญทุกฝ่ายมาพูดคุยด้วยกันนะคะ
สุดท้ายก็ได้ข้อสรุปนะคะกรณีที่ในเปี๊ยกยิงปืนขู่ชาวบ้าน
ก็จะให้ผู้เสียหายมายืนยันปืนที่ใช้
ส่วนเรื่องพิพาทเรื่องที่กลับรถสาธารณะ
เปี๊ยกสุดท้ายเนี่ยยอมลื้อถอนออกนะคะ
คืนพื้นที่ให้ชาวบ้านให้ใช้พื้นที่ตรงนี้
กลับรถได้แบบสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในวันที่ สิบ กรกฎาคมนี้ค่ะ
ปัญหาเรื่องที่ดินตรงที่กลับรถซึ่งร้อยเอกศักดิ์ชัยเนี่ย
ใช้เป็นพื้นที่ส่วนตัวทั้งที่เป็นพื้นที่กลับรถของทางหมู่บ้านนะครับ
ซึ่งเราดูในเอกสารหลักฐานแล้วว่าที่สาธารณะนะครับมีการอุทิศให้แล้ว
ก็ได้พูดคุยกันและอธิบายตามข้ออีสานว่ากันตามพยานหลักฐานเลย
ปัญหาก็เห็นบอกว่าเจ็ดปีแล้วก็จบด้วยดีครับจบวันนี้ครับ
ด้วยการที่ยินยอมที่จะลื้อหลังคา
นี่แหละค่ะก็มีคนกลางมาไกล่เกลี่ย
ภูมิกับสพเมืองฉะเชิงเซาพอเอาเอกสารมาดูก็ได้คำตอบชัดเจนเลยนะคะ
ตัวแทนของชาวบ้านดีใจแล้วก็ขอบคุณทุกฝ่าย
ที่สุดท้ายเนี่ยปัญหาก็ยุติลงด้วยดีค่ะ
ปีคุณนัทพงศ์นะคะที่ปัญหานี้ยืดเยื้อเรื้อรังมานะคะ